วันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
พบกับคุณรสรินคุณเขมสอนและผมพีรวัตรนะครับ
คุณผู้ชมพูดคุยกับเราได้ผ่านทางไลน์เช่นเดิม
ทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศ
ในพื้นที่คุณผู้ชมหรือมีข้อมูลอะไรบ้าง
โดยเฉพาะวันนี้ที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวศูนย์กลางอยู่ที่พม่า
แล้วก็แรงสั่นสะเทือนบางพื้นที่ภาคเหนือ
บางจังหวัดรับรู้ได้กรุงเทพมหานครบางพื้นที่รับรู้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนส่งภาพส่งคลิปผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะเลยนะคะ
ว่าพื้นที่ไหนสามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้
อาคารสูงๆ ตึกสูงในกรุงเทพเนี่ย สำนักงานใหญ่ไทยรัฐของเรา ยัง รับรู้ ถึงแรงสั่น สะเทือนได้เลยครับสีลมสาทร ครับครับ โอ้ ใช่ ชั้นสิบเอ็ด ค่ะ

ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าวันนี้คุณผู้ชมพอจะรับรู้แรงสั่นสะเทือน
จากเหตุแผ่นดินไหวได้ในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
สามารถแชร์กันได้หรือมีคำแนะนำ
เพิ่มเติมวิธีการในการที่จะเอาตัวรอดแผ่นดินไหว ค่ะ

ประมาณสักตอนนี้เองก็เกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ
หลังจากที่ประมาณห้าโมงสามสิบสี่นาทีช่วงเย็นที่ผ่านมา
เกิดเหตุแผ่นดินไหวศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่พม่า
แต่ว่ากรุงเทพมหานครเองภาคเหนือเอง
หลายจังหวัดก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ได้เหมือนกันนะครับ
รายงานตัวเลขนะครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด
ศูนย์ ศูนย์กลางอยู่ตอนกลางของประเทศพม่า
บริเวณระหว่างกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของพม่า

โดยอยู่ลึกจากพื้นดินประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา
กับอีก สามสิบสี่ นาทีตามเวลาในประเทศไทย
รายงานนั้นระบุว่าแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว
ยังรู้สึกได้ในหลายพื้นที่ของทั้งประเทศอินเดีย
รวมมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
ซึ่งนายชายสารโทนานนท์ผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ยืนยันว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้น
ห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องศรเนี่ยระยะทางก็ประมาณสัก ห้าร้อย กิโลเมตร
ไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย
แม้จะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวโดยเฉพาะในอาคารสูง

ผู้อาศัยในอาคารปฏิบัติเนี่ย
ผู้ที่อาศัยอยู่ในบรรยากาศหรือในอาคารที่อยู่ค่อนข้างสูงนั้น
จะต้องมีการปฏิบัติตัวตามหลักพื้นฐานเมื่อเกิดแผ่นดินไหว

เพื่อป้องกันสิ่งของนั้นตกลงมากระแทกกับร่างกาย
ในขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำพม่านั้น
ระบุว่าหลังจากการตรวจสอบในเบื้องต้นณขณะนี้
ยังไม่มีรายงานคนไทยได้รับผลกระทบ

เพราะว่าตอนนี้มีการแชร์ภาพเยอะนะครับ

ใช่ค่ะเพราะว่ามีการแข่งวอเล็กบอลชายที่พม่าด้วยนะ
ก็ต้องมีการวิ่งหนีกันออกมาจากสนามแข่ง